ทีนี้พาไปดูที่ตรังหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านแล้วก็กู้ภัยเนี่ยกำลังไปตามหาคือมีคนออกไปตกปลากลางทะเลตรัง
แล้วปรากฏว่าเรือมันล่มล่มเนี่ยมีคนเห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะ
ทีนี้พยายามจะช่วยก็ช่วยไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นภารกิจของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
กำลังไปตามหาผู้สูญหายอยู่เมื่อช่วงเช้าเนี่ยทางกำนันตำบลตะเสะ
ที่อำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังก็คือกำนันศักดาทุยอ้น
ซึ่งเป็นผู้นำท้องถิ่นรวมถึงมีชาวบ้านชาวประมงเป็นร้อยคนเลยนะ
ต้องออกเรือเนี่ยไปหาเหตุการณ์มันเป็นเหตุการณ์เรือล่มกลางทะเลตรัง
บริเวณร่องน้ำลึกหัวหินใต้ระหว่างเกาะจำปีใหญ่กับเกาะสุกร
ที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังเนี่ยนะคะแล้วก็เหตุการณ์นี้ทำให้มีคนสูญหาย
ชื่อว่านายเชิดชัยหูเขียวหรือว่าบังทึกอายุห้าสิบเก้าปี
ก็เป็นชาวหาดสำรานบ้านพักอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตร
ทีนี้คนที่เขาอยู่หมู่บ้านเดียวกันอย่างนายประสานเนี่ยนะก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวนายประสานก็ออกเรือไปหาปลาตอนประมาณแปดโมงครึ่งของเมื่อวาน
ปรากฏว่าเจอเจอบังทึกเนี่ยนะกำลังตกปลาอยู่บนเรือ
ตอนนั้นเนี่ยบันทึกตกปลาได้ตัวใหญ่เลยน่าจะหนักประมาณ แปดถึงสิบ กิโลเลยนะคะ
ทีนี้ตอนนั้นนายประสานหันไปแล้วก็เห็นว่ามันมีลมพัดกระโชกแรง
ก็เลยร้องตะโกนบอกบังทึกกลับเข้าฝั่งเถอะเนี่ยลมมันมาแล้วคลื่นมันแรง
ทีนี้ค่ะตัวนายประสานก็หันหัวเรือจะมุ่งหน้าเข้าฝั่ง
จังหวะนั้นเองค่ะเหลียวไปดูบันทึกอีกทีนึง ครับ
เป็นจังหวะที่บังทึกเนี่ยจมหายไปพร้อมกับเรือต่อหน้าต่อตากลางทะเลเลยคุณผู้ชม
แล้วความลึกของน้ำเนี่ยโอ้โหมันเป็นสิบเมตรนะคะคลื่นลมก็แรง
ทีนี้ทำยังไงนายประสานเห็นแบบนั้นก็เลยรีบกลับเข้าฝั่ง
เพื่อไปบอกเพื่อนชาวประมงคนอื่นให้ช่วยกันออกเรือ
แล้วก็หาบันทึกหน่อยทีนี้ ทุกคนก็ช่วยกันหมดเลย
ชาวบ้านชาวประมงผู้นำท้องถิ่นก็ระดมกำลังกันค้นหา
ไม่เจอตัวบังทึกเจอแค่ข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่บนเรือ
พวกนี้ค่ะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการตกปลาพวกสายเอ็น
ลอนน้ำมันเนี่ยมันลอยอยู่เหนือผิวน้ำทีนี้ตลอดทั้งวันของเมื่อวานเนี่ยนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำหน่วยกู้ภัยมูลนิธิกุศลสถานตรังเนี่ย
มากันสิบห้านายแล้วก็มีหน่วยทีมสนับสนุนจากกู้ชีพกู้ภัยในพื้นที่
เขาก็วางแผนกันเลยนะว่าจะดำจะค้นหาในจุดที่เกิดเหตุ
ระดับน้ำเนี่ยมันลึกประมาณแปดเมตรแต่ทีนี้ค่ะ
นักประดาน้ำดำลงไปได้คุณผู้ชมประมาณ สามถึงสี่ เมตรเท่านั้นเอง
เพราะว่าพอดำลงไปแล้วตรงนั้นเนี่ยใต้น้ำมันขุ่นมันมัวมาก
แล้วน้ำก็ไหลแรงมองข้างใต้น้ำเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็น
เจอแต่สายเอ็นตกปลาเนี่ยเกี่ยวอยู่กับโขดหินใต้น้ำ
ทีนี้เมื่อวานตอนเย็นก็เลยยุติการค้นหาแล้วสำหรับวันนี้เนี่ย
ภารกิจการค้นหาจนถึงขณะนี้เนี่ยนะคะยังไม่เจอตัวของนายเชิดชัย
หรือว่าบันทึกแต่ว่าภารกิจค้นหาเนี่ย
ก็ยังคงดำเนินต่อไปนะคะ ครับ